ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุทัยธานีก่อนนะครับ
คุณปู่คุณปู่เนี่ยอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วอืม
ยิงหลานชายตัวเองเสียชีวิต โอ้โห ค่ะ
แต่ว่ามันสืบเนื่องมาจากเรื่องของหลานเนี่ยเปิดเพลงเสียงดัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
กล้วยอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายจักริดเทียนงาม
อายุยี่สิบสี่ปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้น
กระสุนเนี่ยเข้าไปหกนัดนะฮะ
ก็ฝังอยู่ในตัวหมดเลยนะครับแล้วมีถากเบ้าตาไปอีกสองนัด
นอนตายอยู่บนแคร่ไม้ในกระท่อม อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้ ห้าเมตรนะครับ
ที่เกิดเหตุมีลูกตะกัวตกอยู่ที่พื้นหนึ่งนัดด้วย
สพบ้านไร่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ก็พบว่าผู้ตายคือนายจักริดวัยยี่สิบสี่ปี
อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะตั้งแต่ตัวเล็กเลย
ระยะหลังมีปัญหาในครอบครัวผู้ตายก็จะแยกออกไปอยู่ที่กระท่อมข้างบ้าน
นิสัยก็คือชอบเปิดเพลงเสียงดังทีนี้มันก็สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านและชาวบ้าน
แล้วก็บ้านญาติของตัวเองด้วยค่ะที่เคยอยู่บ้านหลังนี้นี่แหละ
แต่ว่าตอนหลังมีปัญหากันก็แยกมาอยู่กระท่อมข้างบ้านแต่ก็อยู่ใกล้กันห่างกันแค่ประมาณแค่ห้าเมตรสิบเมตร
เมื่อคืนนี้หลังจากที่นายจักริดถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย ในเหรียญเทียนงามอายุเก้าสิบเอ็ดปีเป็นปู่ของนายจักริด
มอบตัวกับตำรวจนะฮะแล้วก็บอกว่าผมยิงหลานชายตาย
ในเหรียญเทียนงามวัยเก้าสิบเอ็ดปีบอกว่าเลี้ยงนายจักริดมาตั้งแต่ยังเด็ก
นายจักริดไม่เคยช่วยทางบ้านทำงานทำการทำมาหากินอะไรเลย
ทำตัวเกเรเกะกะระรานชอบเปิดเพลงเสียงดัง
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะแล้วก็ที่บ้านของปู่ด้วย
หลายครั้งแต่หลานชายไม่เคยฟังนี่นะฮะที่ปู่เขาให้การเบื้องต้น
กับเจ้าหน้าที่เมื่อคืนนี้ตอนที่ไปมอบตัว
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับลูกสาวของปู่เหรียญนะชื่อว่านางนัทธพรเทียนงาม
เป็นอาของนายจักริดผู้ตายนั่นแหละ เธอบอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงหัวค่ำเนี่ย
หลานชายคือนายจักริดก็เหมือนเดิมฮะเปิดเพลงเสียงดัง
ก็ไปบอกให้ปิดหน่อยคือเขาจะนอนกันแต่ว่านายจักริดไม่พอใจนะครับ
ตอนนั้นคนที่ไปบอกก็คือปู่ก็คือในเหรียญ
พอนายจักริดไม่พอใจก็ทะเลาะกับปู่นะครับคนในบ้านก็ไปบอกบอกให้แยกกันเถอะ
แยกย้ายกันเข้านอนนะ แต่นายจักริดก็ยังเปิดเพลงต่อ
ทุกคนในบ้านก็ไม่อยากทะเลาะด้วยก็พยายามข่มตานอน
ก็พยายามจะไม่สนใจนายจักริดอะนะ จากช่วงค่ำนะ เวลาผ่านไปถึงตีหนึ่ง
ในเหรียญลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็บังเอิญเจอกับหลานชายนายจักริดอีกรอบนึง
หลังจากช่วงค่ำเถียงกันไปรอบนึงแล้ว คราวนี้หลานชายเข้ามาหาเรื่อง
ตะโกนถามประมาณว่าเดินมาทำอะไรเอามีดมาเนี่ยจะมาฆ่าเขาเหรอ
แต่ว่าพูดมึงกูกับปู่ ปู่ก็เลยโมโห ก็ตรงเข้าไปดุด่าต่อว่า
แล้วก็เห็นว่านายจักริดเนี่ยจากที่ถือยืนยืนอยู่เนี่ยนะฮะ
หยิบปืนขึ้นมานะหยิบปืนขึ้นที่ปืนที่พกติดตัวมาเนี่ยหยิบขึ้นมานะครับ
อ่าทำท่าเหมือนขู่จะยิงในเหรียญ ก็เลยเกิดการยื้อแย่งปืนกันเกิดขึ้น
สุดท้ายฝ่ายปู่ครับแย่งปืนมาได้ แล้วปู่ก็เนี่ยฮะ
บันดาลโทษะด้วย ก็ยิงใส่หลานจนเสียชีวิตคาที่
น้ำตาแกก็คงไม่ได้โกหกเพราะว่าก็อยู่กับตำรวจแล้ว
คนตายมันได้ยินว่าพ่อมาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบไอ้เหรียญมึงจะมาฆ่ากูเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเดินเข้าไปถามว่ามึงพูดอะไรมึงจะเอาไงกับกู
มันก็เลยยกปืนขึ้นมายกปืนขึ้นมาใส่พ่อ
จะขู่หรือว่าจะยิงก็ไม่รู้แต่มันเกิดการยื้อแย่งกันขึ้น
แล้วคำที่พ่อพี่พูดก็คือเขาบอกว่ามันขึ้นนกแล้ว
คือเหมือนคือพอเขาแย่งปืนมาแล้วเขาลั่นไกลได้เลยอะ
เขาก็เลยนั่นแหละเหมือนแย่งปืนได้ก็ลั่นไกลใส่เลย
ก็ไม่ได้เข้าข้างพ่อตัวเองหรือว่าใส่ร้ายคนตายหรืออะไร
เราก็ลองคิดตามพี่นะว่าถ้าเกิดมันไม่คิดจะยิง
มันจะใส่ลูกกระสุนไว้ในลำเพลิงทำไม
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับนางสมจิตที่เป็นภรรยาของนายเหรียญด้วยนะฮะ
นางสมจิตเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าหลานชายนายจักริดที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
วันวันไม่ทำอะไรเวลามีงานจ้างนะ
ใครมาจ้างให้ไปช่วยทำไร่ทำนาก็ไม่ไปนะ
แถมยังด่ากราดใส่คนที่มาจ้างอีก อืม
จนเขาไม่อยากยุ่งกันแล้วไม่มีใครอยากยุ่งด้วยแล้ว
นายจักริดชอบมาขอเงินในเหรียญหลายครั้งนะ
ครั้งนึงมาขอทีก็ร้อยสองร้อยเอาไปก็คือเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ก็เป็นสาเหตุให้ในเหรียญต้องดุด่านะก็ดุด่าว่ากล่าว
ตามหัวอกคนเป็นปู่ค่ะแต่ว่านายจักริดชอบเข้าใจว่าคนในบ้านเนี่ย
รังเกียจเขา คอยจ้องแต่หาเรื่องเขา
มันก็เลยทะเลาะกันมาตลอด ในอดีตนายจักริดเคยเมายาเสพติดถึงขั้น
ทำร้ายคนในบ้านมาแล้วด้วยการเอาด้ามปืนเนี่ย
ก็คือปืนกระบอกที่จะใช้ยิงปู่เมื่อคืน
ที่ว่าเอาขึ้นมาขู่ไม่ได้จะใช้ยิงหรอก
แล้วก็แย่งกันแล้วปู่เขาแย่งคืนมาได้แล้วก็ยิงใส่ไปจนเสียชีวิตเนี่ย
ซึ่งนางสมจิตนะบอกว่านายจักริดหลานชายเคยเอาปืนด้าม
กระบอกเนี้ยเอาด้ามปืนไปตีใส่ทุกคนในบ้านมาแล้วนะ
ไล่ตีใส่ไล่ตีใส่มาแล้วนะครับขณะที่มีหลานที่อยู่ที่บ้านคนหนึ่งนะฮะ
อ่ายังเป็นเด็กชายอยู่เลยนะครับตามศักดิ์แล้วเขาก็เป็นหลานของ
นายจักริดที่เสียชีวิต บอกว่าอาเนี่ย อันทภาณเกเรจริง
คนก้าวร้าวครับไม่เคยเคารพผู้ใหญ่เลยแม้แต่นิดเดียวครับ
เขาหาว่าตาเนี่ยไปแกล้งเขามั่งไปขัดขวางเขามั่งว่าไม่ให้เขาไปทำงาน
การต่อวิทยุแล้วก็เข้าลำโพงครับ

บางทีก็แบบตอนกลางคืนสักสามสี่ทุ่มก็เปิดอยู่ครับ ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งไหม บาง

มันจะทะเลาะกับแม่เนี่ยเป็นอยากเป็นมากที่สุด
ด่าป้านะ

พอมันด่าป้ามากขอเงินไม่ได้

เอาแล้วเน้นกันตีกันต่อยกัน
บีบคอกันจะตายตั้งหลายหนแล้ว

เขาก็จะต้องพูดว่าแทบทุกวัน อืมอ่า
อย่างน้องที่เล่าให้ฟังเนี่ยอันนี้เขาเป็นหลานตา
แต่นายจักริตผู้ตายนี่เขาหลานปู่
ส่วนนี้ก็คือย่าของผู้ตายภรรยาของผู้ต้องหานะครับ
มีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านบอกว่านายจักริดผู้ตาย

เปิดตั้งแต่กลางวันยันกลางดึก
ไม่มีใครในชุมชนกล้าไปต่อว่า
เพราะรู้นิสัยนายจักริดดีว่าเป็นคนอันทภาณเกเร
แล้วจะอลวาดทุกคนหากใครไปต่อว่า
ไปบอกให้เบาเสียงเพลง

ในเหรียญไปมอบตัวกับตำรวจสพบ้านไร่
ตอนนี้พนักงานสอบสวน
ได้คุมตัวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ

เมื่อคืนนี้ในเหรียญขี่จักรยานยนต์

มาสารภาพกับตำรวจบอกว่า

โดยในเหรียญเนี่ยเอาปืนของกลางมาให้ตำรวจด้วย
ในเหรียญยอมรับว่าลงมือก่อเหตุ

เพราะเหลืออดเพราะทนไม่ไหว

เผลอหลังจาก

คุ้มคลั่ง ไปฆ่าภรรยา

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา

ในเหรียญนะครับ ในเหรียญวัยเก้าสิบ

ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุทัยธานี

ญาติได้รับไปประกอบพิธีทางศาสนา

ครอบครัวตอนนี้อยากให้ช่วย

พ่อของนายจักริตชื่อนายสุชีพ

ลูกชายของในเหรียญนั่นแหละค่ะนะ

ในจักริตผู้ตายลูกชายของเขา
ไปตั้งแต่นายจักริตอายุสองเดือน

ก็คือในเหรียญเขาก็เลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือน

อายุยี่สิบสี่แล้วก็มีเรื่องอย่างที่

เพราะฉะนั้นญาติญาติฝากบอกหน่อย

ตอนนี้ลูกชายเสียชีวิต

จะได้อโหสิกรรมสิ่งต่างที่เคยทำ

จะมีพิธีชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ

ก็ไม่รู้ว่าจะทราบข่าวกันทันหรือเปล่า

ไม่มีเงินทองอะไรที่จะตั้ง

ส่วนตัวปู่นี่ก็ถูกฝาก

ก็ต้องไปว่ากันต่อในชั้นศาลนะ
ว่าตัวปู่จะอ้างบันดาลโทษะ

เพื่อเป็นเหตุแห่งการลดโทษได้ไหม